ก็เขาบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยนะก็รอแค่เทียบเชิญมาเทียบเชิญมา
แล้วพร้อมไม่ได้ยังยังไม่ร่วมรัฐบาลนะพร้อมให้ในพักเขาคุยกันออกมาเป็นมติพักครับ
เริ่มกันที่รวมไทยสร้างชาติหัวหน้าพักก่อนคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภา
นี่แหละครับบอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากพรรคเพื่อไทย
แต่หากติดต่อมาในพักก็ต้องคุยกัน

รวมถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ

มีทัศนคติและนโยบายอย่างไร

ยังไม่มีการติดต่อมาเป็นทางการนะครับ

เหมือนเดิมที่เราเคยคุยไว้ว่า
การทำงานของเขาจะมีพักอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง

จะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรารับไม่ได้หรือเปล่า

ผ่านหัวหน้าไปแล้วไปคุยกับเสียแฮง

ท่านบอกว่าเป็นเรื่องที่กรรมการบริหารพักต้องพิจารณา
ไม่ว่ารัฐบาลไหนก็หวังดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองทั้ง

ถ้าดึงกันไปดึงกันมาประเทศเดินไม่ได้นะ
และเชื่อว่าปลายเดือนสิงหานี้มีรัฐบาลใหม่แน่นอนครับ
ในฐานะสมาชิกพรรคก็ยินดีอยู่แล้วที่จะทำตามมติของพรรคนะครับ เพื่อที่จะได้ ดำเนิน
การทางการเมืองต่อไปของพรรคนะครับ ซึ่งอะไรที่จะเกิดขึ้นผมก็ อยู่ภายใต้มติของพรรคอยู่แล้ว ใครทำอะไรรีบทำเลย จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
สำเร็จมันก็เป็นเรื่องดีของประเทศชาติถ้าไม่สำเร็จ
พี่น้องประชาชนก็เป็นคนตัดสินใจ

บอกว่าการเข้าร่วมรัฐบาลต้องรอมติพักนะครับ
เชื่อว่าพักจะไม่ฝืนความโอ้โห

แล้วก็นอกจากบ้านเมืองจะเดินหน้าแล้วนะครับ
ยังเป็นการสร้างความสมานฉันให้เกิดขึ้นในชาติด้วย
ซึ่งถ้าไปต้องไปทั้งพัก

แล้วความขัดแย้งที่เคยมีกับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาล่ะ

เขาบอกคุยกันแล้วครับคุยกันแล้ว
ผมเป็นเด็กผมหมายถึงคุณสุชาตินะ

คุยกันตั้งแต่ยังไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นรัฐบาล

เราปิดท้ายความเคลื่อนไหวของรวมไทยสร้างชาติ

นี่ก็รองหัวหน้าพรรคเหมือนกันยืนยันว่าพรรคไม่มีงูเห่าถ้าไปต้องไปทั้งพรรคซึ่งทุกอย่างควรจะจบก่อนการโหวตนายกรัฐมนตรีอ้าวเหรอ อ้าวเหรอต้องแสดงว่าต้องต่อรองกันก่อนใช่ไหมใช่คือคุณธนกรเออเขาเขาชัดเจนนะเรื่องนี้เขาบอก
ก็ทราบอยู่แล้วว่าจะต้องเจรจากันก่อน
ไม่เช่นนั้นมันไม่จบเออจริง
แต่ก็ยังไม่ได้คุยในเงื่อนไขเก้าอี้คอลโลมอ

คงต่อลองอะไรไม่ได้ฟังธนกรวันบุญคงชนะ
ค่ะ ถ้าไปก็ต้องไปทั้ง

มันควรเป็น อารยธรรมทางการเมืองที่ ที่ดี
นะครับ เพราะฉะนั้นคือ รัฐบาลแม้ว่าพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ผมคิดว่ามันไม่ควรที่จะมีงูเห่างูจงอางอะไรแล้ว
โอ้โห ดอมน้ำ แข็งเขาถ่อมตัวรวมไทยสร้างชาติ ครับ
สามสิบหกเอาเก้าหารดิ เก้า อืม
เออได้ตั้งสี่ ตำแหน่ง นะ สี่ตำแหน่งนะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับลองดูว่า สี่ รัฐมนตรี เลยนะ
ยุทธการยื่นหมูยื่นหมูยื่นแมวยื่นยังไงอะ
ก็คุณเลือกนายกผมก่อนดิ แล้วเดี๋ยวเรื่องร่วมรัฐบาลมาคุยกัน อ่า
ค่ะ อ่า ครับ คุณผู้ชมในช่วงนี้ที่เรารายงานข่าวการเมือง
ก็เข้าใจว่าอาจจะขัดใจอาจจะทำให้หลายคนดูแล้วโอ้
คือมันต้องมีท่อนที่ไม่ถูกหูคุณผู้ชม

คือดูข่าวการเมืองช่วงนี้ให้เหมือนเข้าห้องน้ำนะครับ
วันนี้เสร็จปั๊บกดชะโคกโครกให้มันหายไป
แล้วก็ดูใหม่วันใหม่เพราะมันเปลี่ยนทุกวัน
อย่าเก็บเอามาแบบเยอะไม่งั้นเดี๋ยวเราเองอาจจะเครียด
คุณผู้ชม นี่เอาจริงเล่าย้อนไปนิดนึงได้ไหม เออ
ตั้งแต่ตอนที่เขาจะโหวตคุณพิธาเป็นนายก

เพราะว่าล่าสุดคุณไผลลิกออกมาพูดไง
บอกว่าอ้าวสสก้าวไกลน่ะ ยังเคยมาขอให้พลังประชา รัฐสิ่ง ที่เรากำลัง

ก็นี่ไงคือคือพอคุณไผ่ลิกพูดมาแบบนี้คำถามคือจริงเหรอ
แล้วคนที่ ออกมา พูดถึงเรื่องนี้นะคือคุณชัย ธวัฒน์ ส่วนหนึ่งเสนอให้คุณพิธา เป็นนายกรัฐมนตรีครับ
เลขาก้าวไกลออกมาย้ำในเรื่องนี้ค่ะ
โดย คุณ ชัยธวัฒน์เนี่ยบอกเลยนะบอก ว่าที่คุณไผ่ลิกนะมีสมาชิกอีก ส่วนหนึ่งคือผมไม่เห็นด้วย
บอกว่าหมอเก่งหมอเก่งวายโย
อัศวรุ่งเรืองสสจากก้าวไกลมาขอให้ร่วมโหวตคุณพิธา
ตอนนู้นรอบเท่าไหร่นะวันที่สิบสามแต่ครั้งแรกเลยค่ะ
อันนั้นไม่ใช่การมอบหมายของพักแน่นอน
เพราะว่าพักเนี่ยไม่มีการเจรจาขอเสียงจากพักพลังประชารัฐ
พักไม่มีการเจรจาขอเสียงจากพักพลังประชารัฐ
แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอาจจะคุยกันในฐานะคนรู้จักหรือเปล่า
นักข่าวก็อ่างั้นเลขาตำคะ
งั้นกล่าวอวยพรวันเกิดของพลเอกประวิทย
เมื่อวานนี้ครบรอบเจ็ดสิบแปดปีหน่อยค่ะ
ดูซิว่าเลขาจะอวยพรว่าอะไรเอาลองฟังค่ะ
ผมคิดว่าออกจะเป็นการคุยเล่นกันด้วยซ้ำ
เหมือนคนแบบว่าขอเสียงหน่อยอะไรแบบนี้ใช่ไหม

แต่พักก็ชี้แจงผมก็ชี้แจงไปเพื่อไม่ให้สังคมเข้าใจผิด

สันวันเกิดอวยพรสักนิดนึงไหม

ดอมน้ำแข็งคุณผู้ชมเคยเห็นคุณชัยธวัฒน์ช็อต feel แบบนี้ไหม
ไม่มีโอ้โหหูสมองเวลาแกตอบคำถามเนี่ยนะเป๊ะ
เป๊ะแต่พอถามว่าอวยพรวันเกิดพลเอกประวิทย์หน่อยสิ

ไม่คือบางอย่างพอเป็น shot feel มาคำถามแบบนึกไม่ออกอะ
ถ้าเกิดไปถามพี่เบิร์ดพี่เบิร์ตก็จะเออพี่คิดไม่ทัน เออ
นี่คุณผู้ชมและการที่พลังประชารัฐพร้อมยกมือโหวตให้นายกของฝั่งเพื่อไทย
แม้จะไม่ร่วมรัฐบาลกันจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าครับ
อันนี้เลขาชัยธวัฒน์บอกว่าต้องรอดูหลังจากเลือกนายก
แล้วก็มีการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีแล้วนี่แหละค่ะ